พาไปที่ประเทศเพื่อนบ้านหน่อย ไม่ไกลมากสิงคโปร์นะคะ
สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่เป็นเกาะเล็กนะคะ
แต่ว่ามีความแตกต่างทางวัฒนธรรมค่อนข้างที่จะหลากหลาย
ทั้งเรื่องความเชื่อศิลปะเทคโนโลยี
ประเทศนี้เขาบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวมีแทบจะทุกมุมอยู่แล้วนะคะ
วันนี้ก็เลยจะพาไปดูสตรีทฟู้ดแบบฮิปฮิปล้อมรวมความแตกต่างทางวัฒนธรรมเอาไว้อย่างมีเสน่ห์เลยค่ะ
ติดตามจากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วค่ะ
กำแพงกราฟฟิตี้สะดุดตาระบายสีสันฉูดฉาดบนผนังตึกแถวสไตล์โคโลเนียนสองชั้น
ตลอดระยะทาง สองร้อยห้าสิบ เมตร
บ่งบอกถึงความเป็นอินดี้ของตรอกฮาจิเลน สตรีทแฟชั่นในย่านบูกิสประเทศสิงคโปร์
เหมาะแก่การแชะภาพชิลสไตล์ฮิป
มีร้านอาหารและสินค้าไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง เพราะสิงคโปร์มีเชื้อชาติที่หลากหลาย
สาม ใน สี่ ของประเทศคือคนจีน รองลงมาเป็นมาลายู อินเดียและชาวยูเรเซียหรือยุโรป
ทุกก้าวของตรอกฮาจิ จึงสะท้อนแฟชั่นหลายแบบที่หลอมรวมวัฒนธรรมที่แตกต่างได้อย่างลงตัว
ก่อนที่จะเริ่มเดินเราต้องเติมพลังกันด้วยเบอร์เกอร์เนื้อชิ้นโตสูตรออสเตรเลีย จากร้านเบิร์กส์เบอร์เกอร์
เนื้อวัวนำเข้าจากออสเตรเลีย ประกบด้วยเบคอน สับปะรด ไข่ บีทรูท ไซส์ใหญ่สุดแบบนี้ราคา ยี่สิบ ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือประมาณ ห้าร้อย บาทค่ะ
เนื้อแน่นเน้นๆถูกใจสายเนื้อแน่นอน
เริ่มต้นเรียกน้ำย่อยที่ต้นซอยด้วยเบอร์เกอร์สไตล์ยุโรปร้านเด็ดแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าด้านในฮาเจเลนนี้นะคะ จะมีอะไรที่เป็นวัฒนธรรมการกินที่แปลกแตกต่าง
รวมไปถึงจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างค่ะ
โอเคค่ะ
เดินมาอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็เจอร้านของหวาน
ไอศครีมพับจากนมฮอกไกโด
Best seller ต้องรส cookie and cream ค่ะ
ก้อนนี้อยู่ที่ สามจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์สิงคโปร์
ประมาณเกือบหนึ่งร้อยบาทไทย
รสชาติก็ไม่หนีไอศครีมที่ไทยนัก
แต่เด็ดตรงที่เจ้าพับประกบไอศครีม
กรอบนอกนุ่มในอรรถรสดีค่ะ
อย่างร้านนี้มาจากทั้งทิเบตเปรูเนปาน
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวมากกว่าคนในพื้นที่ค่ะ
พอแสงเริ่มหมดร้านเสื้อผ้าและอาหารทั่วไปก็จะเริ่มทยอยปิด

ก็จะเปิดให้บริการไปจนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนค่ะ
สายสีเขียวลงที่สถานีบูกิส
เดินข้ามถนนมาประมาณสองไฟแดงไม่ถึงสองร้อยเมตรก็ถึงค่ะ
หากเป็นสายสีเหลืองลงที่สถานีนิโคไฮเวย์ก็ถึงเช่นกันค่ะ
มาสิวรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน